อีกหนึ่งคดีที่มีความคืบหน้าต้องติดตามกันต่อ
คือเรื่องของสินแสโชกุล
่งดังมากเพราะว่าทำให้ประชาชนจำนวนมากเป็นพันคน
ไปติดค้างรอยแพ้อยู่สุวรรณภูมิ

เราต้องติดตามกันเพราะว่าตอนนี้กำลังมีการ
สืบเสาะแล้วก็ไปสอบหาคนที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
ว่าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการของสินแสโชกุล

ล่าสุดเนี่ยมีการนำตัวผู้ต้องหาที่เป็นทั้งคนสนิท
เป็นทั้งญาติของสินแสโชกุลรวมทั้งแม่ด้วยนะครับ

ทหารนำตัวทั้งแปดคนไปส่งให้กับตำรวจไปสอบปากคำ
แต่ว่าผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
เขาปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการช่อกงดังกล่าว

และไม่รู้อะไรที่ลูกสาวทำนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ดเนี่ย
คุมตัว แปด ผู้ต้องหาในคดีร่วมกันช่อกงประชาชนแล้วก็ซ่องโจร
มอบให้กับพลตำรวจเอกศีวรามรังสิพรามนากุล

หลังจากทหารอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่
ควบคุมตัวไปสอบประคำภายในมณฑนทหารบกที่สิบเอ็ด
แล้วก็ภายหลังสารอาญาอนุมัติหมายจับในคดีร่วมกันช่อกงประชาชนและซ่องโจร
จากกรณีร่วมกันหลอกขายแพ็คเกจทัวร์ไปญี่ปุ่นนะครับ
ที่มีนางสาวพระศิษย์อรินชะลาพิษหรือว่าสินแสโชกุล
ที่รู้จักกันดีตอนนี้เป็นหัวหน้าขบวนการแล้วก็บอกว่าเป็นประธานบริษัทด้วย
ซึ่งวันนี้ก็มีแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจไปตรวจร่างกายของผู้ต้องหาทั้งแปดคนอย่างละเอียดครับ
เพื่อต้องการพิสูจน์ว่าไม่มีร่องรอยหรือว่าบาดแผลการถูกทำร้าย
ระหว่างที่อยู่ในการดูแลของทหาร
นางประนอมพลานุสนซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวของสินแสโชกุลและเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา
เขาออกมายืนยันบอกว่าบริษัทของตัวเองขายเพียงอาหารเสริมเท่านั้น
และไม่มีการขายแพ็คเกจทัวร์ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่ที่มีปัญหาเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาคนสั่งเยอะมาก
ทำให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านั้นไม่เพียงพอแล้วก็ไม่ได้จัดส่งให้กับลูกค้านั่นเอง
ขายที่ไปซื้อไม่เคยได้อาหารเสริมจากคุณเลยฮะ อ๋ออาหารเสริมมีค่ะอาหารเสริมอยู่ที่สำนักงานออยเซียนมีอยู่ เราเคยเห็นตัวของอาหารเสริมตัวนี้ไหม แล้วทำไมแล้วทำไมไม่ส่งต่อให้กับ แล้วทำไมไม่ส่งต่อให้กับคนที่มาซื้อฮะ อ๋อมีค่ะ คืออย่างนี้ค่ะมันมันมันช่วงแรกๆเนี่ยมันยังไม่บูมใช่ไหมคะแล้วพอมันมาบูมแค่
มาดูฝั่งแม่ของสินแสโชกุลกันบ้างคนนี้แหละครับคือนางมนทยานิรันดร
หนึ่งในผู้ต้องหาแล้วก็เป็นแม่ของสินแสโชกุลนะครับก็ปฏิเสธในทุกข้อหาเลย
พร้อมบอกว่าไม่เคยชักชวนให้ใครไปซื้อทัวร์
และก็ยังปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการทำธุรกิจนี้อย่างเด็ดขาด
ขณะที่พลตำรวจเอกศีวรามรังสิพรามนากุลก็บอกว่า
พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดถึงความเชื่อมโยง
แล้วก็ความสัมพันธ์กันกับสินแสโชกุลว่าเขาไปเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องอย่างไร

ซึ่งหากหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครแน่นอนต้องดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้ว
ส่วนความเชื่อมโยงกับในทุนชาวฮ่องกงที่สินแสโชกุลอ้างว่าเป็นในทุน
ในการทำธุรกิจอาหารเสริมแล้วก็เป็นคนจองเครื่องบินจองตัวให้ไปเที่ยวนั้นเนี่ย
หากหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงก็จะพิจารณาขอสารอนุมัติหมายจับเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะครับ
ขณะที่มาตรการป้องกันการหลอกลวงซื้อทัวร์ต่างประเทศเองนะครับ
ทางด้านของนายพงพานุเสวตรุณซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาตรการป้องกันครับ
โดยในการออกการโฆษณาท่องเที่ยวบริษัทนำเที่ยวจะต้องแสดงใบเลขที่อนุญาตทุกครั้งด้วย
เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับลูกค้า
รวมไปถึงให้ภาคเอกชนตั้งคณะทำงานตรวจสอบสถานการณ์ธุรกิจนำเที่ยว
พบเบาะแสกระทำความผิดต้องรีบแจ้ง
พร้อมทั้งเสนอเพิ่มโทษผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายธุรกิจนำเที่ยว
เดิมที่มีโทษจำคุกเพียงไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินห้าแสนบาทก็ต้องปรับมากกว่านั้นนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องของเอกชนที่ให้ทบทวนมาตรการเพิ่มเงินค้ำประกันของบริษัททัวร์

หามรือกันในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้
ก่อนกำหนดเป็นกฎกระทรวงในสิ้นเดือนนี้

เป็นการสร้างความมั่นใจครับให้กับนักท่องเที่ยว
ในกรณีที่บริษัททัวร์นั้นมีปัญหานั่นเองครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็จะประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อหาข้อสรุปในการป้องกันการประกอบธุรกิจที่ไม่ตรงกันกับวัตถุประสงค์
และหลอกลวงผู้บริโภค หลังจากที่ประชุมวันนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปนั่นเองนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าหลังจากที่สามารถนำตัวผู้ต้องหาทั้ง แปด คนไปให้กับตำรวจในการสอบปากคำได้
แต่ว่าเราย้ำกับคุณผู้ชมมาเสมอครับว่า
เรื่องของขายตรงนั้นคนที่เขาทำถูกต้องก็มี
ใช่ค่ะมีคนทำแล้วเขาได้เงินจริงไปเที่ยวจริงมีเยอะมาก
อันนี้เป็นเพียงหนึ่งตัวอย่างที่ถูกหลอกเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะก็ต้องตรวจสอบให้ดีสำหรับธุรกิจในลักษณะแบบนี้นะคะ
หลอกลวงก็มีเยอะ จริงก็มีที่แบบถูกต้องอะนะคะครับใช่